เดี๋ยวนี้นะคะแก๊งมิจฉาชีพแก๊งคอร์เซนเตอร์
มีพฤติกรรมโอ้โหหลากหลายมากจริงนะคุณภาคภูมิ
คือทำทุกวิถีทางจะหลอกเงินคนให้ได้อะค่ะ
มีผู้เสียหายเข้ามาแชร์เรื่องราวนี้นะคะผ่านโลกโซเชียล
เขาบอกว่าเนี่ยสามชั่วโมงเสียเงินไปสามแสนกว่าบาท

ใช่ถูกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์หลอกเดี๋ยวฟังเสียงผู้เสียหายดูก่อน
เดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟังว่าพฤติการของแก๊งนี้เขาทำยังไงนะคะ จากนั้นผมก็ช็อกเครียดผมก็นั่งลอยๆอยู่ในสอนอ ตอนนั้นผมช็อกทำอะไร
ไม่ถูกเสียเงินเสียรู้เสียหน้าเสียทุกอย่าง เอาจริงๆตอนนั้นผมอยากตายอยากตายมาก ผมผมเห็นเห็นตำรวจอะเดินผ่านไปผ่านมานั้น มีปืนอยู่ข้างๆครับผมอยากจะคว้าปืนมาแล้วไปยิงหัวยิงหัวตัวเองตรงนั้นให้มันจบจบ ผมผมตอนนั้นผมบอกเลยผมรับสภาพตัวเองไม่ได้แล้ว
เนี่ยคุณภาคภูมิความ รู้สึกของผู้เสียหายคือเขาเสียเงินไปสามแสนกว่าบาทครับ

คือคนร้ายเนี่ยเขาโทรศัพท์มาเมื่อวันที่เก้ามกราคมนะคะ
โทรมาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่เครือข่ายมือถือ

หมายเลขโทรศัพท์ของคุณเนี่ยถูกคนเอาไปเปิดใช้ที่จังหวัดแพร่
แล้วก็ทำทีว่าอะงั้นคุณคุยกับตำรวจเลย

ให้คุยกับตำรวจสพเมืองแพร่

ส่งหมายสารมาจริงเป็นหมายสารปลอมอะค่ะ

หมายสารจริงปลอมมันดูแตกต่างกันยังไง

เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวจะไปคุยให้กับเจ้าหน้าที่ปปศ.
เดี๋ยวเขาช่วยเหลือได้เรื่องคดีเนี่ยค่ะ
ทางช่วยเหลือคุณผมจะหาทางยื้อหมายสาร ยื้ออะไรไว้ให้เพื่อขอแต่ว่าคุณจำเป็นจะต้องให้ความร่วมมือกับผม ถ้าผมคุณอยากให้ผมช่วยคุณก็
ต้องช่วยผม เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวทาง ทางยังไงตอนนี้ทาง ทางปปสอีกไม่นาน
เดี๋ยวจะหลังจากที่ส่งหมายไปแล้วจะต้องทำการ
อายัดทรัพย์สินบัญชีของคุณทั้งหมด

คือพอโดนอายัดทรัพย์สินไปเนี่ย

คุณจะไม่มีเงินใช้ไม่มีอะไรเลย

เนี่ยค่ะ อ้างว่าถูกออก

ส่งหมายสารมาให้ให้คุยกับ

ขบวนการแบบนี้หลอกลวงแบบนี้ค่ะ

โอนเงินไปค่ะโอนเงินเข้าบัญชี
ที่เขาบอกว่าให้ไปเปิดบัญชีใหม่เนี่ยนะ

ทางโทรศัพท์มือถือเพื่อยืนยันตัวตน

บัญชีเท่านั้นแหละโอ้เงินหายไปหมดแล้ว

ก็รู้ตัวโอ๊ยโดนหลอกแน่

กับพนักงานสอบสวนสนลุมพินี

ต้องรู้ไว้เป็นข้อมูลนะ
คือใครจะรู้ว่าคุณภาคภูมิ

อย่างเป็นหลักฐานมีเอกสาร

ที่บ้านที่อยู่ของคนนั้นเท่านั้น
ลงทะเบียนปิดผนึกไป
แต่บางทีเราไม่รู้ไงพอเราเห็นหมายสาร

ฟังเสียงของเหยื่อเพิ่มเติมค่ะ

เป็นว่าทำเป็นผู้การของจังหวัดแพร่จริงอะไรจริง

เป็นแค่เขาแค่อยู่ในสายแล้วก็คือ
เขาติดต่อปปศเฉยคือผมไม่ได้คุยกับปปศเลยฮะ
เหมือนเขาคือเขาติดต่อปปศจะมีเสียงคุยโทรศัพท์กับทางปปส.
ตลอดว่าครับท่านครับท่านตอนนี้อยู่ในสายครับ
เป็นอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ ผู้ต้องหาให้ความร่วมมือดีครับ
ผมอยากขอความอนุเคราะห์ด้วยครับท่านขอให้ความช่วยเหลือผู้ต้องผู้ต้องหารายนี้ด้วยครับ

ผมเป็นคนกรุงเทพผมเป็นคนเล่นเฟซบุ๊คทุกวัน
ผมเห็นทุกวันนะคอลเซ็นเตอร์เลื่อนแต่ผมไม่เคยเปิดเข้าไปอ่านเลย
ผมแค่เลื่อนเลื่อนเลื่อนเพราะคอนเซนเตอร์อีกแล้วไร้สาระ
ผมก็เปิดเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปแต่ผมไม่ ไม่
ผมไม่เคยสนใจอะไรพวกนี้เลยตอนนั้นผมอยากอยากตายมาก
โอ้โหเนี่ยดูสิทำกันเป็นขบวนการเล่นละคร
ทำเป็นคุยกับเจ้าหน้าที่ให้ได้ยินอย่างนั้นอย่างนี้โหเนี่ย
ผู้เสียหายถึงขั้นบอกอยากตายคือเงินหมดบัญชีอะค่ะ
ทีนี้เนี่ยก็ต้องตรวจสอบว่าบัญชีที่ให้โอนไปสามแสนสองเนี่ยนะคะ
ไปไหนยังไงโอนไปชื่อบัญชีของชาวต่างชาติคนนึง
อยู่ในอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีค่ะ
เนี่ยค่ะพอเขาตรวจสอบแล้วเจอแบบนี้
เดี๋ยวต้องรอดูความคืบหน้าว่าจะสาวไปได้ถึงไหนยังไงนะคะ
ผู้เสียหายก็บอกว่าอยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์
อยากจะให้ตัวเองเป็นคนสุดท้ายที่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอร์เซนเตอร์
เพราะมันระบาดจริงแล้วไม่หมดไปสักที
แล้วก็เปลี่ยนพฤติการไปเรื่อยคุณภาคภูมิ

ทางโทรศัพท์ได้ยินแต่เสียงเขาอ้างว่าเป็นคนนู้นคนนี้เนี่ย

เห็นโปรไฟล์โอ้โหรูปหล่อลวดสวยหน้าตาดี
โปรไฟล์หรูว่าทำงานอย่างนู้นอย่างนี้
ลงเชื่อมาหลายคนมันเชื่อไม่ได้นะครับ
แล้วบัญชีที่เปิดนี้ก็ไม่รู้ว่าบัญชี
เป็นคนที่เขาถูกหลอกมาอีกทีนึงหรือเปล่า
เพราะว่ามันก็มีขบวนการของแก๊งพวกนี้

ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้มันเป็นขบวนการซ้อนกันไปซ้อนกันมาอย่างนี้